ไปดูต่อกันที่ความรักที่มันไปต่อไม่ได้แล้ว
สำหรับอองตวนแล้วก็น้องชิปปี้นั่นเองนะคะ
หน้านี้ก็หวานเลี่ยนโอ้โหผ่านโลกโซเชียล
แต่ก็เป็นคู่ที่หลายคนเขาชื่นชอบกันนะคะ
ตอนนี้ค่ะหนุ่มอองตวนเปิดปากยอมรับเรียบร้อยแล้วว่า
ลดสถานะเหลือแค่พี่น้องกับชิปปี้ซีรินค่ะ
ลดกันมาเนี่ยสองเดือนแล้วนะคะแต่ขอไม่ระบุสาเหตุ
ขอเลือกพูดแต่สิ่งดีมุมดีที่เคยทำให้กันดีกว่า
เพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังพูดคุยกันอยู่
และที่สำคัญอย่างที่หลายคนสงสัยว่ามีเรื่องมือที่สามหรือเปล่า

ตอนนี้ เราอาจจะไม่ได้ ใช้คำว่าแฟน
เปลี่ยนสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นพี่น้อง
เราไม่ได้เลิกกันเราใช้คำว่าเปลี่ยนสถานะดีกว่า
เราคุยกันมาตลอดแล้วก็เชื่อว่าทุกคู่เวลาคบกัน
ก็จะต้องมีการปรับเข้าหากันตลอด
ผมเชื่อว่าในการในการลดสถานะมันมีการทำผิด

เรื่องเล็กเรื่องใหญ่มันจะใช้คำว่าไม่ผิดเลย

ชิปปี้เสียใจนะที่ต้องเลิกเหมือนกัน

ถามน้องเนี่ยว่าอองตวนมีสาวอื่นหรือเปล่า
ปี้กลับตอบว่าตอบแทนไม่ได้ค่ะ

ถามตรงนะคะว่าอองตวนเขามีคนใหม่เนี่ยจริงไหมคะ?
อันนี้หนูไม่สามารถตอบได้
ชิปว่าตอนนี้สิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่เรื่องมือที่สาม
สิ่งที่สำคัญคือชิปกับพี่อองตวนไม่ได้ไม่ได้คบกันแล้ว
คือชิปว่าการที่แบบ คนสองคนเลิกกันมันมันก็เสียใจแหละ เออเสียใจแล้วชิปปี้ก็ลดไปสี่กิโลส่วนหมาแมวที่เลี้ยงด้วยกันแปดตัวอยู่บ้านชิปปี้ นะคะอะ อ๋อ ค่ะ ใช เออ ค่ะอ่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีของการอกหักแล้วกันนะน้ำหนักลดสาวๆจะได้ไม่ต้อง worry เรื่องน้ำหนักไป worry เรื่องอื่น่ แทน